ส่วนช่วงนี้เราจะไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับผลกระทบจากคลื่นลมแรงที่เกิดขึ้นในอำเภอปากพนัง
ซึ่งถือว่าเกิดจากมรสุมที่เกิดขึ้นในภาคใต้
คลื่นสูงตอนนี้สูงถึงสี่เมตรนะคะ
ก็พัดกระหน่ำบ้านเรือนชาวประมงเสียหายไปมากกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนแล้ว
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมลงไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เราส่งผู้สื่อข่าวไปถึงพื้นที่แล้ว
ติดตามจากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิรายงานสดมาจากแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

นี่คือเรือประมงที่ชาวเลจอดทิ้งเอาไว้รอคลื่นสงบเพื่อที่จะได้ออกเรืออีกครั้ง
หลังจากที่มีมรสุมและทำให้เกิดคลื่นสูงกว่าสี่เมตรนะคะ
นอกจากนี้บ้านเรือนประชาชนก็ยังได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านหมู่สองตำบลแหลมตะลุมพุก
อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
คุณสิริทิพย์คะในวันที่เกิดคลื่นซัดเข้ามา

คลื่นก็ประมาณ สองถึงสี่ เมตรอะค่ะ
ความสูงระยะขนาดไหนคะ?
ก็คือถ้าเทียบกับถ้าพูดถึงก็คือตีซัดเท่ากับหลังคาบ้านได้เลยค่ะ
ก็สามารถที่จะท่วมแล้วก็ทำลายความเสียหายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
พูดถึงผลกระทบที่ได้รับและความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคุณสิริทิพย์มีอะไรบ้างคะ
ก็คือวันช่วงวันที่เจ็ดที่แปดก็จะมีพวก เศษขยะพัดเข้ามาเยอะ
แล้วก็ทรายแล้วก็น้ำจะท่วมบ้านหลายหลังด้วยค่ะ
บ้านบริเวณนี้ได้รับผลกระทบทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ได้เกือบทุกหลังคาเรือนเลยค่ะ
ชาวบ้านยังคงอยู่อาศัยในพื้นที่ได้ไหมคะ?
ก็คือยังใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีที่อยู่สำรอง
ก็คือยังอยู่เป็นประจำนอกจากว่านอกเหนือว่า ทางหน่วยราชการบอกว่ามีพายุ

เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมคะในแต่ละปี
ก็มีทุกปีแต่คาดคณีไม่ได้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ตอนไหนค่ะ
เรามีวิธีป้องกันที่จะลดความรุนแรงหรือลดความเสียหายไหมคะ
ก็คือถ้า ลดความรุนแรงก็คือต้องชาวบ้านต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นหลักอะค่ะ

ก็คือเหมือนบ้านบ้านบางบ้านบางหลังเขาก็ใช้กระสอบทรายค่ะ
กั้นเป็นแนวคลื่นช่วยลดแรงคลื่น
อย่างบ้านของคุณสิริทิพย์นี้ก็คือทำตัวกั้นด้วยเช่นกัน

ก็คือก็มีหน่วยงานของอบจค่ะ
จะมาวางแนวหินกั้นช่วยสลายแรงคลื่นไว้ค่ะ
ถ้าไม่มีแนวหินก็คือหมดเลย
ซึ่งตอนนี้ความต้องการที่ต้องการจะให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือมีอะไรอีกบ้างไหมคะ
ก็คือถ้าจากใจชาวบ้านจริงๆก็คือต้องการที่อยู่อาศัย
เพราะว่าไอ้ร้องขอไปหลายครั้งแล้วค่ะแต่ไม่เคยแบบ
ไม่เคย ไม่เคยได้สักครั้งหนึ่ง
คือพอเกิดเหตุก็มีเหตุการณ์ซ้ำซากอยู่ทุกครั้ง
ก็คือมีร้องขอกันทุกครั้งแต่ไม่เคยได้
และอย่างที่สองก็คือกองหินนะคะช่วยได้เยอะช่วยชาวบ้านได้จริงๆนะคะ
คือช่วยสลายแรงขึ้น จากหนักให้กลายเป็นเบาได้ค่ะ
เรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็กองหินได้จะช่วยลดความรุนแรงนะคะ

คุณผู้ชมคะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวบ้านแล้วก็มีชาวประมงที่อยู่ในพื้นที่ริมทะเลแหลมตุลุมพุกนี้
ยังคงได้รับผลกระทบอีกมากมายค่ะ
อาชีพที่ได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดในพื้นที่ริมฝั่งจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็คือชาวประมงและชาวนากุ้งในอำเภอปากพนังกับอำเภอหัวไซนะคะ
โดยทำให้นายส่องใหม่ภูลอายุ ห้าสิบห้า ปี
เกษตรกรชาวนากุ้งในหมู่ที่หกตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกอำเภอปากพนัง
กล่าวว่าชาวประมงได้รับความเดือดร้อนหนักที่สุดค่ะ
รองลงมาคือชาวนากุ้งโดยเฉพาะนากุ้งรายย่อยขณะนี้เจ๊งและหมดเนื้อหมดตัวกันระนาวนะคะ
อย่างนากุ้งที่นายส่องลงทุนไปทั้งหมด ห้าแสนบาท
หากถึงเวลาจับกุ้งขายก็ไม่มั่นใจว่าจะขายได้ถึงหนึ่งแสนบาทหรือไม่
เพราะกุ้งนั้นหนีหายไปกับน้ำในช่วงที่คลื่นกระหน่ำแรง
น้ำทะเลหนุนหลากเข้าท่วมล้นขอบบ่อกุ้ง
ส่องกล่าวอีกนะคะว่านี่เป็นมรสุมที่เกิดขึ้นหนักที่สุดเท่าที่เคยพบมาค่ะ
ในขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เริ่มทำความเข้าใจ
และให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในด้านต่างแล้วนะคะ
ทั้งนี้สภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ
ทั้งลมกระโชกแรงคลื่นสูงและแรงกระหน่ำนี้
ก็ทำให้เห็นปรากฏผลของความเสียหายตลอดแนวชายฝั่งแหลมตะลุมพุก
อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ล่าสุดนี้นะคะบริเวณมรสุมที่เกิดขึ้นที่แหลมตุลุมพุก
อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นก็ลดความรุนแรงลง
เหลือคลื่นสูงเพียงแค่หนึ่งถึงสองเมตร
แต่ว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมทะเลนี้ก็ยังคงเฝ้าระวังภัยธรรมชาติ

คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศและความคืบหน้า
ในการช่วยเหลือจากเหตุการณ์นี้ได้ในรายการรถปลดทุกข์ด้วยค่ะ
สุภานี คชพันธ์สมโพธิ์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ